สามารถยึดทรัพย์ได้ไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาท พบพฤติกรรมบอกว่ามีการปล่อยกู้คิดดอกเบี้ยร้อยละยี่สิบห้า
ต่อ ยี่สิบห้า วันนะคะ แล้วก็ยังมีลูกค้าไปใช้บริการกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คนใน แปดสิบหก สาขาทั่วประเทศเลยค่ะ
นี่ก็เป็นตู้เซฟสองชั้นขนาดใหญ่สองตู้ภายในบรรจุเงินสดนับล้านบาท
จากนี้ก็มีอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนพระเครื่องรวมถึงของมีค่าอีกหลายรายการ
รวมมูลค่าแล้วไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาทนะคะ โดยนี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของทรัพย์สินที่ทหารตำรวจ
ร่วมกับเจ้าหน้าที่กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องบุกเข้าตรวจยึดได้
ขณะที่เข้าไปทลายแก๊งหมวกกันน็อกซึ่งเป็นแหล่งปล่อยเงินกู้นอกระบบรายใหญ่ที่สุดในประเทศ
ภายในบ้านพักภายในหมู่บ้านรัตนโกสินทร์ สองร้อย ปีที่จังหวัดปทุมธานีค่ะ พันตำรวจเอกดุษฎีอารยวุฒิรองปลัดกระทรวงยุติธรรมเปิดเผยว่า
เจ้าหน้าที่ได้ใช้เวลาสืบสวนคดีนี้นานกว่า สอง ปี และพบว่าแก๊งปล่อยเงินกู้กลุ่มนี้มีสาขาทั่วประเทศมากถึง แปดสิบหก สาขา
มีลูกหนี้กว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คน เงินหมุนเวียนในเครือข่ายกว่า สี่พัน ล้านบาทนะคะ
ขบวนการนี้จะปล่อยเงินกู้นอกระบบคิดอัตราดอกเบี้ยร้อยละยี่สิบห้าต่อยี่สิบห้าวัน หรือคิดเป็นมากกว่าสามเท่าของวงเงินกู้
ถ้าหากคิดเป็นรายปี ซึ่งเป็นอัตราดอกเบี้ยที่มากกว่าที่กฎหมายกำหนดแน่นอนค่ะ
ขณะที่การตรวจค้นในครั้งนี้ก็จับผู้ต้องหาตามหมายจับได้หนึ่งคน คือนายชัยวุฒิวิวัฒนาอารีกุล
เป็นผู้ดูแลระบบคอมพิวเตอร์จัดเก็บข้อมูลเงินกู้ที่เชื่อมโยงทั้งส่วนกลางและภูมิภาค
ส่วนนายวิชัยปั้นงามซึ่งเป็นผู้บงการรายใหญ่ได้เดินทางออกนอกประเทศไปท่องเที่ยวก่อนจะมีการออกหมายจับค่ะ
ด้านพันตำรวจเอกภัยศิษฐ์วงเมืองอธิบดี ดี เอส ไอ บอกว่าจากการขยายผลก็พบว่ามีเจ้าหน้าที่รัฐเข้าไปเกี่ยวข้องกว่า หนึ่งพัน คน
ทำหน้าที่ในการไก่เกลี่ยและใช้อำนาจบังคับลูกหนี้ให้จ่ายเงิน
ซึ่งอยู่ระหว่างตรวจสอบว่าได้รับเงินในการดำเนินการด้วยหรือไม่
ถ้าพบว่ามีความผิดก็จะต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายแน่นอนนะคะ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติและสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน
ปปงเพื่อจะตรวจสอบเส้นทางทางการเงิน
รวมถึงหาแนวทางในการเยียวยาลูกหนี้ต่อไปค่ะ